แต่ว่าที่ใต้ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยหนักก็คือที่นครศรีธรรมราช
ที่นพิตำค่ะนพิตำเนี่ยคุณสะพานข้ามแม่น้ำเนี่ยขาด
ถนนเองก็ถูกตัดขาดสิ่งที่เกิดขึ้นวันจันทร์ที่ผ่านมา อะ
โรงเรียนน้องเปิดแล้วใช่ไหมคะน้องหนูข้ามสะพานไม่ได้ทำไงอะ
ผู้นำชุมชนค่ะใช้วิธีทำลักษณะคือเป็นเป็นรอกอะค่ะให้เด็กเนี่ยห้อยโหนผ่านข้ามแม่น้ำคุณ
น่าเห็นใจนะคะเขาบอกว่าตรงจุดนี้ตัดขาดไปตั้งแต่สองธันวาคมแล้ว
เดี๋ยวต้องรองบประมาณจากทางการนะคะลงไป ไปสร้างแม่ไปสร้างสะพานข้ามแม่น้ำให้กับเด็กๆนะคะเออเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางลงไปในพื้นที่นะคะบ้านยอดเหลืองหมู่ที่เก้าตำบลนาเหรง
อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากที่ทราบข่าวว่าหมู่บ้านแห่งเนี้ย
ถูกน้ำป่าซัดถนนที่เชื่อมกับสะพานในหมู่บ้านขาดเป็นระยะทางกว่าห้าสิบเมตร
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านกว่า สามสิบ ครัวเรือนหรือจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ
กำนันเอ่ยผู้ใหญ่บ้านเอ่ยผู้นำท้องถิ่นเอ่ยค่ะ
ต้องมีการระดมกำลังจัดทำรอกนำเชือกขนาดใหญ่ความยาว
นี่ไงคุณนี่ไง เนี่ยนำเชือกขนาดใหญ่ความยาวกว่าสองร้อยเมตรอะค่ะ
มาผูกดึงกับต้นไม้ทั้งสองข้างทั้งคุณครูทั้งน้องนักเรียนต้องไปแบบนี้
และตอนเช้าต้องตื่นเร็วกว่าปกติเพราะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่ามีสะพานข้ามเนี่ยก็เดิน
เดินได้เลยฮะเดินได้เลยอันนี้คือไปได้ทีละคนทีละคน
เพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้เวลานะคะเนี่ยต้องทำแบบนี้ค่ะ
เพื่อเป็นการสัญจรข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากนะคะ
ใช้เป็นเส้นทางเข้าออกแล้วคุณค่ะพอสะพานมันขาด
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาถูกตัดขาดกับโลกภายนอกถูกไหมคะ

ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เนี่ยผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนเดือดร้อนหนักนะคะ
หลังจากที่โรงเรียนเปิดเทอมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ผู้ปกครองต้องเดินทางมาส่งลูกหลานไปโรงเรียนด้วยการโหนรอกที่ทำขึ้น
ในการข้ามแม่น้ำที่มีความสูงแล้วก็ลึกกว่าสิบห้าเมตรนะคะ
ที่สำคัญน้องนักเรียนต้องรอข้ามแม่น้ำทีละคนอย่างที่บอกไป

ทนหน่อยนะคะเพื่อไปเรียนหนังสือให้ทันเวลา
ส่วนตอนเย็นหลังเลิกเรียนนักเรียนก็ต้องโหนรอกกลับมาบ้านเช่นเดียวกันนะคะ
มีคุณครูเดินทางมาส่งจุดที่ขึ้นรอก
ส่วนผู้ปกครองก็จะมารอรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อรอรับกลับบ้าน
คุณมานพกิจวิจิตรบอกว่าถนนเนี่ยค่ะตั้งแต่วันที่สองธันวาคม
แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือ
ตอนนี้สงสารบรรดาเด็กนักเรียนที่ต้องมาโหนรอกกันตั้งแต่เช้า
แล้วก็เย็นก็ต้องโหนกลับอีกนะคะนะ
มีการโพสต์เรื่องราวลงในโลกออนไลน์จนมีคนแชร์ต่อเป็นจำนวนมากก็ดีค่ะ
พลังโซเชียลนี่แหละที่จะทำให้ความช่วยเหลือต่างเข้าไปถึงพื้นที่ได้เร็ว

ค่ะดูสิคือลึกลงไปด้วยนะคะ
กลัวเรื่องของความปลอดภัยของน้องๆเหมือนกัน ใช่ค่ะ ที่สองครับที่ถนนตัดถูกตัดขาดเริ่มจากวันที่สอง แล้วก็ ลงเฟซไปเมื่อวัน ที่เจ็ดตอนเช้าครับประมาณ
เช้าครับเพราะว่าลูกไปโรงเรียน
ขอบคุณด้วยนะคะที่สะท้อนปัญหาคุณโพสต์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย

บางคนก็ร้องเรียนมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็มีนะคะ
เราในฐานะสื่อมวลชนก็พยายามที่จะนำเสนอให้รอบด้าน
เกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องในพื้นที่ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เรามีโอกาสไปพูดคุยด้วย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าคุณสุรชัยโชคสวัสดิ์
บอกว่าหลังสะพานขาดเนี่ยชาวบ้านก็เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
ขณะนี้ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้รับทราบ

ส่วนในอำเภอนพิตำคุณสาธรหวังพิพัฒน์บอกว่า
หลังจากทราบเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
เข้าไปอำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้าน
นำอาหารนำน้ำดื่มเข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อน
นอกจากนี้ยังได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ล่าสุดค่ะทหารจากกองพันทหารช่างที่ห้า
กองพลทหารราบที่ห้ากองทัพภาคที่สี่
เข้าพื้นที่แล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
มีการนำอุปกรณ์เครื่องจักรขนาดใหญ่
ทำการซ่อมแซมถนนแล้วก็สะพาน
คาดว่าสักประมาณสองวันจะสามารถซ่อมแซม
แล้วก็มีการปรับพื้นที่ให้ชาวบ้านกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
ระยะหนึ่งไปก่อนคือแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนนะคะ
ส่วนระยะยาวค่ะเดี๋ยวต้องรองบประมาณจากรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนในการก่อสร้างสะพาน
ให้มันถาวรแข็งแรงแล้วก็คงทนต่อไปนะคะ
อกจากนี้ยังมีหน่วยงานอื่นที่เข้ามาในพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
หน่วยงานของแพทย์โรงพยาบาลนพิตำเข้ามาตรวจรักษา
เรื่องของสภาพจิตใจของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยครั้งนี้
แน่นอนนะคะว่าทางกายเขาได้รับผลกระทบแน่แล้วแหละ
ทางใจบางคนเนี่ยโอ้โหบอกว่าในรอบห้าสิบปีค่ะน้ำไม่ท่วมหนักขนาดนี้

ก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะแล้ว ก็หน่วยงานเมื่อเห็นภาพแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวคงจะลงไปช่วยเหลือน้องกัน ให้ให้มีการเดินทางที่ดีกว่านี้